มาดูเจ้าอาวาสวัดดังคุณผู้ชมที่ปลาจีนบุรี
แล้วก็มีข้อมูลบอกว่าเสพเมถุนอยู่เป็นปี
ชาวบ้านเขาก็ไม่ทนนะครับ
เอาพฤติกรรมของท่านพฤติการของท่านเนี่ยมาแฉฮะ
ชาวบ้านทุ่งโพที่นาดีปราจีนบุรีครับคุณผู้ชม

เขาบอกว่าเป็นคลิปตอนที่เจ้าอาวาสนะครับ
ลวงเด็กหนุ่มขึ้นมาบนกุฏิมาเล่นเกมสิมาเล่นเกม
แล้วให้เงินไปซื้อโทรศัพท์แล้วก็มีการเสพเมถุน
ตรงนี้เนี่ยเป็นปีนะฮะทำมาแล้วเป็นปี
คลิปนี้มีเด็กหนุ่มแอบถ่ายเอาไว้ครับ
ขณะที่เพื่อนสำเร็จความไคร้ให้กับเจ้าอาวาส
นุ่งสบงผืนเดียวอยู่บนเตียงลักษณะกึ่งนอนกึ่งนั่งนะครับ

หลักฐานมัดแน่นแต่ไม่มีใครกล้าดำเนินการอะไรก่อนหน้านี้
เพราะว่ามีคนเห็นต่างเห็นต่างว่าไง
บอกว่าโอ้ท่านเจ้าอาวาสท่านยังมีคุณงามความดีนะ
เป็นพระอุปชาเพียงรูปเดียว
ถ้าเอาผิดไปแล้วใครจะบวชให้ลูกให้หลานเรานี่เขาคุยกัน
ช่วงค่ำที่ผ่านมาชาวบ้านทุ่งโพทั้งสองฝ่าย

โดยมีท่านเจ้าอาวาสคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ย
มาร่วมพูดคุยด้วยคุยด้วยครับ
เสียงแตกฮะเสียงแตก
ชาวบ้านส่วนหนึ่งบอกให้ลาออกจากตำแหน่งเจ้าคณะตำบล
และเจ้าอาวาสไปเป็นพระลูกวัดธรรมดา
หรือไม่ก็ไปอยู่ที่อื่นนะ

เนื่องจากขาดพระอุปชาเนี่ย
เดี๋ยวลูกหลานจะบวชต้องไปนิมนต์พระอุปชาจากที่อื่นมานะ
เอาลองฟังตอนเจรจากันหน่อยครับ
มีข้อแม้ได้ไหมฮะหนังสือลาออกจากตำแหน่ง

คือชาวบ้านบางส่วนไม่เชื่อครับว่าเป็นเรื่องจริง
เชื่อว่ามีการตัดต่อแต่งคลิปกันแกล้ง
คือไม่อยากให้พระท่านอยู่ที่นี่ใช่ไหม
จริงท่านเจ้าวาดพัฒนาวัดมาอย่างต่อเนื่องนะลองฟังดูครับ
เชื่อว่าท่านที่มีเหตุอย่างนี้ท่านไม่ได้ทำจริง ไม่
หรอกค่ะเดี๋ยวนี้ท่านก็รู้ว่าเดี๋ยวนี้อะ
ตัดต่อได้ทำได้ทุกอย่างเนี่ยเพื่อต้องการเขาออกจากสถานที่แห่งเนี้ย
ไม่ให้ท่านอยู่ที่นี่ อ่าแต่ท่านไม่เป็น
ทำอะไรผิดน่ะท่านไม่ได้มีศรีกาเข้าไปยุ่ง
ในกุฏิที่ไม่มีอะไรอะ เด็กอะ บางทีมันไม่แน่นะเจอคนยั่วยั่วดันเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กก็เหมือน
เดี๋ยวนี้หูพูดยากมันด่าเราอีกนะ
วันนี้นะครับพระครูศรีธรรมวิสุทธิ

ว่ามีกระทำความผิดจริงนะ
เป็นขั้นสังคาทิเศษ

ก็คือเพื่อให้พระเนี่ยรักษาพรมอาจารย์
ส่วนกรณีทางธรรมยังคลองบรรพชิตได้
แต่ในทางโลกถ้าจะดำเนินคดี

โดยไม่มีละเว้นเดี๋ยวจะตั้งกรรมการตรวจสอบ